สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของของน้องเขานะ ญาติพี่น้องและเพื่อนๆทุกคนมารับแล้ว

บอกว่า แม่โอ้ทำไมเหนื่อยจังแม่ก็บ่นไปตามเรื่องเนาะเขาก็บอกว่า หลวงลุงดูให้แม่แล้วนี่ ว่าเดือน เนี่ย ใกล้
เดือนสิงหาแม่จะสบายโอ้หนูรู้แล้วแม่ว่าอย่างนี้ ก็หนูเรียนจบพอดีนี่แม่แม่
ไม่ได้ส่งตังค์ให้หนูแล้วนี่เขาว่าอย่างนี้ไงว่าเออใช่
แล้วก็ดูดวงว่าหลังวันวันเกิดแม่เนี่ยจะสบายสบายมากเลยนะ
สบายมาก ดูดวงหลวงพ่อ
ยาก็ ก็ภูมิใจนะคะ

ตระกูลของเราเพิ่งจะได้เรียนปริญญาคนนึง
ค่ะ
ป้าน้าอา ยายก็ดีใจหมดก็ช่วยกันส่งเสียน้องเขาเรียน
เพราะว่าครอบครัวเราจนไม่ได้ร่ำรวยหาเช้า
กินค่ำ เรียกได้ว่าน้องเป็นความหวังของครอบครัวที่จบปริญญาจะเป็นเชิดหน้าชูตา
เพื่อให้คุณผู้ดี

ในถานะเพื่อนเพิ่มนี้แบบเนี้ยค่ะ
เมื่อวานครับ เราแบบ

ตัวทางแม่เขาก็ไม่อยากให้แบบว่าอาฆาตแค้นอะไร

ก็คือถ้าเขายังอยู่ตรงนี้

ก็มอบให้เป็นหน้าที่ตำรวจไปแล้วก็แล้วแต่ เพราะว่าพ่อแม่เขาก็คงจะไม่อยากให้เกิดเหมือนกัน
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกทำแบบนั้น
ไม่ทราบค่ะก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาก็จนเหมือนกับเรา แล้วเราจะไปเรียกร้องอะไร แล้วเขาก็ตายแล้วด้วย
แต่ตำรวจนะคะแล้วแต่ตำรวจจะจัดการ
โปรดติดตามตอนต่อไป